มาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะส่งกำลังใจให้กับสาวกรีน
ดารงดาราเนี่ยทำงานทีนึงได้เงินเยอะก็จริง
แต่ชีวิตจริงของกรีนกรีนบอกว่าหลังบ้านเธอเนี่ย
ก็มีหนี้สินเยอะเหมือนกันที่ต้องคอยแบกรับไว้
แบบรับผิดชอบหนักเลยล่ะค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะเจ้าตัวบอกเลยว่ารับบทนางแบก
แบกใช้หนี้นอกระบบกว่าสิบล้านเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม

คือก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวไปออกรายการแล้วก็พูดถึงเรื่องหนี้สิน
กรีนบอกว่าต้องแบกรับภาระใช้หนี้นอกระบบแทนครอบครัว
เป็นเงินราวหลักสิบล้าน
แต่ยังไงเธอก็ใจสู้ค่ะคุณผู้ชม
กรีนบอกว่าเธอเนี่ยก็มีภาระเหมือนกับทุกคนนี่แหละ

ส่วนตัวเธอเองรู้เรื่องหนี้สินของครอบครัวนี้มานานแล้ว

แต่มาในช่วงที่คุณพ่อเสียภาระก็เลยหนักขึ้นเพราะว่าไม่มีคนช่วย
รายละเอียดของตัวเลขเนี่ยเอาจริงไม่ได้ถึงห้าสิบล้านอย่างที่ตามข่าวเขาพูดเขาลือกันนะคุณผู้ชมนะ
แต่จริงก็คือแปดหลักแหละก็หลักสิบล้านนั่นแหละ
แต่ตอนนี้ก็ช่วยกันเต็มที่ค่ะช่วยกันรับผิดชอบกับน้องสาวแล้วก็ในครอบครัวนะคะ
ไม่คิดว่ามันหนักเกินไปสำหรับลูกที่จะตอบแทนพ่อแม่หรอก
เพราะว่าเธอเองบอกว่าไม่อยากให้คุณแม่เป็นกังวลกับเรื่องนี้
แล้วเธอก็บอกเลยนะคะว่ามีช่วงนึงแหละเธอเองก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ก็พยายามหาทางแก้ไข
มีกำลังใจจากคนรอบข้างแล้วก็หวานใจอย่างหนุ่มธันวาค่ะ
ช่วยเหลือมาตลอดเลยเพราะว่าเขานั้นรับรู้ปัญหาครอบครัวของเธอมาตลอดค่ะ คือมันตัวเลขมันไม่ได้ถึงขนาดห้าสิบล้านแบบพาดหัวข่าวขนาดนั้นนะคะคือไม่ได้ขนาดนั้นเนี้ยแต่ว่ามันแปดหลักทุกครั้งที่กินได้เงินละครมาไม่ได้หมายความว่ากินต้องเอาเงินทั้งหมดมามาลงกับหนี้ทั้งหมดเพราะว่าหนี้มันเยอะกว่ากว่ารายกว่ารายได้ที่กินมีละครเรื่องนึงเงี้ยดาราก็เยอะใช่ไหมคะเรา
รับได้ทีแบบปีละสิบเรื่องก็ไม่ใช่อย่างนั้นอะไรเงี้ยกิมไม่ได้มีแค่เอาเงินทั้งหมดลงลงในเรื่องหนี้สินเราก็ต้องดูแลครอบครัวดูแลคุณแม่มีภาระเรื่องของเราส่วนตัวเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
ว่าไม่มีคำว่าหนักสำหรับลูกหรอกค่ะที่จะแบบที่จะตอบแทนพ่อแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราจะหาวิธียังไงที่แบบว่าเราสามารถที่จะแบบตอบแทนตรงนี้เราสามารถทำให้คุณแม่มีความสุขได้
จริงเขาก็รับรู้ปัญหาของกรีนมาตั้งแต่แบบคุณพ่อตั้งแต่ตั้งแต่ที่เริ่มคบกัน เดี๋ยวกรีนพูดให้เลยตั้งแต่ที่เริ่มคบกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหถ้าเธอใจสู้ขนาดนี้ต่อให้แปดหลักหรือมากกว่านี้เชื่อว่ากรีนทำได้แน่นอนปลดหนี้กับครอบครัวได้แน่ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ